เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ก่อนที่จะมีอาการหลับในแล้วก็พุ่งชนต้นไม้

ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
หลังพุ่งชนต้นไม้ร่องกลางถนนเพชรเกษม ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยหกสิบสอง ในพื้นที่ตำบลชัยเกษม
อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณโค้งโรงเรียนชัยเกษมวิทยา
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ รถเก๋งคันเกิดเหตุอยู่ในสภาพด้านหน้ายุบเข้าถึงห้องโดยสาร
พบนายธนกฤษพันธ์อธิพัฒน์อายุ สี่สิบสาม ปีคนขับชาวสระบุรี ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล ส่วนที่นั่งด้านข้างคนขับพบนายนัทประคัน
ผลเพิ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อนร่วมงานได้รับบาดเจ็บนอนหมดสติ
กู้ภัยจึงนำอุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำออกมาส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายธนกฤษคนขับวิศวกรบริษัทแห่งหนึ่งกับเพื่อน
เพิ่งเดินทางออกจากจังหวัดสุราชธานีเพื่อกลับจังหวัดปฐุมธานี
คาดว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งคนขับน่าจะมีอาการหลับใน
จึงพุ่งชนต้นไม้เพราะไม่พบรอยเบรกในจุดเกิดเหตุ
และเข็มหน้าปัดค้างอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบัสคณะลูกเสือเสียหลักตกร่องกลางถนน ในพื้นที่ตำบลดอนทรายอำเภอโพธาราม
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ตรงสามแยกไฟแดงเจ็ดเสมียน เด็กนักเรียนลูกเสือของโรงเรียนโพธารามที่นั่งมาร้องไห้ด้วยความตกใจ
ครูโรงเรียนอนุบาลโพธารามระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังพานักเรียนชั้นป .สี่ ถึงม .สาม ไปเข้าค่ายพักแรมที่จังหวัดเพชรบุรี โดยมีรถบัสในขบวน เจ็ด คัน
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งขับแทรกเข้ามาในขบวนทำให้รถบัสเบรกอย่างกระทันหันจนเสียหลักตกร่องกลางถนน
ขณะที่จังหวัดชนบุรีพบวัตถุคล้ายหัวน็อตนับพันชิ้น
เกลือนบนสะพานวงแหวนต่างระดับแหลมชะบัง
ถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชา

ทำให้รถที่ใช้เส้นทางนี้ต้องชะลอรถ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร
เพราะไม่แน่ใจว่าจะส่งผลกับยางรถยนต์หรือไม่
ตำรวจสพแหลมชะบังและกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ตรวจสอบพบว่าเป็นยางที่มีลักษณะคล้ายกับหัวน็อต
ตกอยู่จำนวนมากจึงช่วยกันเก็บออกจากถนน
คาดว่าน่าจะหล่นลงมาจากรถบรรทุก
โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น